คุณผู้ชมคะข่าวนี้เนี่ยเป็นข่าวใหญ่
แล้วก็ในโลกโซเชียลวิจารณ์กันเยอะเลยนะคะ
มีหญิงสาวอายุยี่สิบเก้าปี
มาร้องสื่อนะคะขอความเป็นธรรม
เธอบอกว่าเธอถูกลุงแท้
เธอเรียกว่าหลวงลุงเพราะลุงแท้เป็นพระ
เป็นเจ้าอาวาสวัดดังที่จังหวัดกาญจนบุรี

แล้วข่มขืนเธอมานานเป็นปี
เรียกเธอไปเช้ากลางวันเย็นวันหนึ่งสามสี่ครั้ง

แล้วขู่เธอด้วยว่าห้ามไปบอกใคร
แต่สุดท้ายเนี่ยเธอบอกว่าสามีเธอกับญาติของเธอจับได้

ก็เลยสรุปกันว่าเดี๋ยวเอาอย่างนี้

ช่วงที่เอาให้มีหลักฐานจะเลย
ก็เลยมีคลิปนี้หลุดออกมาในโลกโซเชียล

ไปแจ้งความเพื่อจะดำเนินคดี

คดีนี้มันหมดอายุความไปแล้ว

เธอก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อ

แล้วทำไมเจ้าอาวาสวัดดัง

ความผิดทางวินัยทางสงฆ์เนี่ยยังไงบ้าง
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่กาญจนบุรีค่ะ
ไปตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้นะคะ
นี่คือคลิปที่ทางครอบครัวของเธอได้ถ่ายเอาไว้
เพื่อจะเป็นหลักฐานมาดำเนินคดี
กับพระรูปนี้ที่เป็นลุงแท้
เธอเรียกว่าหลวงลุงเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปเลยไปตรวจสอบนะคะ
ก็ไปคุยกับร้อยตำรวจโทยิงจริยพร
พ่วงพี่ดีรองสารวัตรสอบสวน

ซึ่งก็บอกว่าเมื่อห้าธันวาคมปีที่แล้วอะค่ะ
ผู้เสียหายเป็นชาวจังหวัดนครปฐมอายุ ยี่สิบเก้า ปี
มากับแม่มากับลูกด้วยมากันสามคน

ว่าถูกเจ้าอาวาสวัดสามพระยาอำเภอเมืองกาญจนบุรี
พระครูวิบูลกาญจนลักษณ์เป็นลุงแท้
ข่มขืนกระทำชำราวตั้งแต่ตุลาคมปี สองพันห้าร้อย

ใช่ทางร้อยตำรวจโทยิงจริยพรบอกว่า

ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
แต่ผู้เสียหายมาแจ้งความเมื่อปลายปีที่แล้ว

เพราะคดีกระทำชำราวผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้ว
อายุความไม่เกินสามเดือน
แต่ผู้เสียหายมาแจ้งความหลังเกิดเหตุตั้งปีหนึ่ง

หลังจากนั้นก็ส่งไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลกาญจนบุรี
แต่ผลมันออกมาเป็นแบบนี้คุณผู้ชมคะ

เขาร่วมเพศกันนานเกินกว่าสิบสองวันนะคะ
ร่องรอยมันเจือจางไปหมดแล้วอะค่ะ
ก็เลยไม่มีหลักฐานเรื่องของการถูกข่มขืน
เบื้องต้นตอนนี้ก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ก็เลยเนี่ยเหมือนกับเอาผิดไม่ได้เหรอ
ทั้งที่คลิปก็เห็นจงแจ้งขนาดนี้
ผู้เสียหายก็มาร้องขนาดนี้
พนักงานสอบสวนเขาเลยแนะนำบอกว่า
ก็ให้ไปประสานกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด
เพื่อไปเอาผิดทางวินัยสงฆ์แทน
แต่ผิดทางวินัยสงฆ์มันก็ไม่มีจำคุกไงคะ
ใช่ก็เต็มที่ก็คือปราชิกอะค่ะ

แต่ความผิดในลักษณะแบบนี้เนี่ยถ้าข่มขืน

ใช่เนี่ยวันนี้นะคะทหารจากกองร้อยรักษาความสงบ
กองพันธหารราบที่สองกรมทหารราบที่ยี่สิบเก้า
ก็ลงพื้นที่นะคะ ไปที่วัดนี้เลยค่ะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าคณะตำบลได้ส่งพระพิสุไปรักษาการแทน
รักษาการเจ้าอาวาสแทนนะคะ
ก็มีพระจำวัดสี่รูป
ชาวบ้านก็มาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่กันเยอะเลยคุณผู้ชม
คือมันมีกระแสข่าวบอกว่าตัวผู้เสียหายเนี่ย
ถูกเจ้าอาวาสรูปนี้กักขังอยู่ยี่สิบวันด้วยนะ
อืมโอ้โหนี่โดนกักขังหน่วงเหนียวอีกนะ

ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามคนที่อยู่แถวนั้นนะคะ
มีคนที่เขาให้ข้อมูลกับเรานะคะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงกันดูว่าเขาให้ข้อมูลว่ายังไงบ้าง มีผู้หญิงคนเดียวแต่ไม่มีเด็กแต่เงียบมากเลยนะ
ก็ไม่เคยเปิดเลยแต่ว่าเขาเอาข้าวไปให้กินนะข้าวน้ำเอาไป แต่บ้านเนี่ยล็อกตายตลอดเลยมีรั้วมีรั้วล็อกประตูนะสองชั้นนะ สามล็อกสามชั้นน่ะบ้านเพราะว่าพื้นที่ติดกันกำแพงติดกันเลย แล้วเรานึกยังไงเราถึงไปดู ก็แปลกไงมันเข้าบ่อยไงฉันให้น้ำผักแล้วก็เหยียบใส่ฉันแตก
เลยแอบดูว่าทำมาทำไมก็เห็นยกของไปแล้วมันมีเสียง
ผู้หญิงพูดออกมาแต่ก็ ไม่รู้ว่าใคร เห็นได้ยินแต่เสียงพูดแค่นั้น
ฉันเห็นอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ตอนแรกฉันไม่ได้อยู่บ้านช่วงนั้นมัน
ฝนตกนะก่อนปีใหม่ฉันทำบ้าน ก็เลยแอบดู เนี่ยค่ะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาเห็นจริงนะว่าก็มี ผู้หญิงเข้าไปเนี่ยอืม
ก็คอยส่งข้าวส่งน้ำเนี่ย คือทีนี้ประเด็นก็คือว่านอกจากตัวหลานสาว
ที่ออกมาร้องเรียนเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะคะมีผู้เสียหายอีกหนึ่งคนค่ะ
ทีมข่าวชะละทีวีเนี่ยไปคุยมานะคะโดยเธอบอกว่าปีที่แล้ว
เธอก็เคยถูกอดีตเจ้าอาวาสวัดรูปนี้ลวนลามเหมือนกันแต่ตอนนั้นเนี่ยไม่กล้าแจ้งความ
เพราะว่ากลัวว่าบอกไปแล้วจะไม่มีใครเชื่อ
โดนกระทำเนี้ยไม่ได้บอกใครเลยคือนางหนึ่งคืออายแล้วก็กลัวด้วย
มีคนบอกว่าเออพระนี่โดนจับไปแล้ว โดนจับ
คิดเลยว่าต้องเป็นเรื่องผู้หญิงแน่ก็เลยพาน้ามาดูค่ะ
มาดูก็เลยแบบว่า ไปได้ก็ดี แบบว่าเหมือนมารศาสนา
ถ้าถามถึงชาวบ้านแถวที่หนูรู้จักนะก็ไม่มีใครชอบอะ
พระองค์นี้คือเขาไม่ได้เรียกว่าพระเขาเรียกไอซ์หมดเลยนะ
ไอ้บูลไอ้สมบูรณ์อะไรอย่างนี้เขาเรียกไอซ์หมดเลย
เขาไม่เรียกพระอะสักคนนึงแถวบ้านหนูอะ
ได้ยินแบบนี้ก็ต้องไปถามชาวบ้านหน่อยล่ะค่ะว่าจริงหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาก็ยอมรับนะว่าจริงอดีตเจ้าอาวาสรูปนี้เนี่ย
เป็นพระนักพัฒนาค่ะแต่ว่าหลังหลังเนี่ย
เริ่มมีเหตุการณ์แปลกหลายอย่าง มีเรื่องเงินเรื่องรถของวัดที่หายไป
รวมถึงเรื่องชู้สาวเนี่ยครั้งนี้ที่มีปัญหาก็ไม่ใช่ครั้งแรก
ก่อนหน้านี้เคยมีผู้หญิงคนนึงชื่อว่าเจ๊เป้าค่ะอดีตเจ้าอาวาสวัดบอกว่าเป็นญาติ
แต่ดูไปดูมามันดูสนิทกันเกินญาติอะค่ะแล้วก็เจ๊เป้าคนนี้เนี่ยเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์ของวัดด้วย
แต่ว่าเจ๊เป้าก็เสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อนแล้วนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องนี้เนี่ยตกลงจริงเท็จอะไรมากน้อยแค่ไหน
แต่ที่แน่พอใจค่ะที่อดีตเจ้าอาวาสวัดคนนี้ออกไปจากพื้นที่
มีปัญหากันตลอดคือชาวบ้านไม่เข้ามาทำบุญแล้วมีมีน้อยส่วนน้อยที่เข้ามาทำบุญเพราะว่ามีเรื่องแบบนี้มาเรื่อย
มัน ทั้งเรื่องเลี้ยงแพ้ทั้งเรื่องสัตว์เลี้ยงเรื่องที่ดินเรื่องหลายเรื่อง ที่ว่าชาวบ้านเขาค่อยถอยกันออกไป
คนเขาแคงคางแคงใจเรื่องโยมที่มากับเขาเป็นผู้หญิงที่เพิ่งจะเสียไปเมื่อสองปีที่แล้วอะ
ชื่อโยมเป้า ชาวบ้านเขาก็เห็นว่าเขามาจัดจ้านแล้วก็มันไม่เหมาะสมเขาก็เลยถอยถอยถอยศรัทธากันไป
เขาพูดว่าเป็นพี่สาวเขาเป็นญาติเขาแต่ว่าจริงจะเป็นใครเราก็ไม่สามารถมีหลักฐานมายืนยันได้ว่าเขาเป็นใคร
ทีนี้ทวงถามไปถึงเจ้าคณะอำเภอเมืองค่ะ พระโสพลกาญจนพร ท่านก็บอกว่า
ตอนนี้พระครูวิบูลเนี่ยออกจากพื้นที่แล้วก็ลาออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ยังไม่ได้ขาดจากความเป็นพระค่ะเพราะว่าหลักฐานมีเพียงแค่คลิปวิดีโอ
การที่จะให้สึกได้เนี่ยเขาบอกว่าต้องเห็นหลักฐานด้วยตาเท่านั้น คือพอมีคลิปออกมาปั๊บก็เรียกเจ้าตัวมาทีแรกก็ เอ่อ เขาว่าเขาไม่มีอะไรแต่ว่าพอ มีคลิปมาดูแล้วก็ถามว่าเนี่ยแบบเนี้ย ถึงกับร่วมประเวณีหรือว่ามีความล่วงละเมิดทางเพศอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่า ไม่มีในกรณีแบบนี้ในทางพระวินัยเนี่ยเมื่อเจ้าตัวไม่ยอมรับก็ต้องตั้งคณะกรรมการ
ทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาและผู้กล่าวหา
ก็จริงแต่ว่าไม่เหมาะสมที่จะเป็นเจ้าวาดต่อไป
จะเป็นพระสังฆาธิกรต่อไปให้พิจารณาตัวเอง
จากเจ้าวาดแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนไม่รู้ ทีนี้เขาบอกว่า
มีการไปสอบถามพระครูวิบูลนะถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
พระครูวิบูลบอกว่าตอนที่เห็นในคลิปเนี่ย
วันเกิดเหตุในคลิปนั้นเลยเนี่ยอยู่จังหวัดนครปฐม
หลวงลุงเอาเสื้อผ้าไปคืนผู้เสียหายหลังมีปัญหาทะเลาะกัน
แล้วฝ่ายหญิงมาขู่บอกว่าจะทำให้หลวงลุงอยู่วัดนี้ไม่ได้
แล้วก็หลุดออกมาเป็นคลิปแบบนี้แหละค่ะคลิปที่อย่างเงี้ยที่เห็นกันเนี่ย
กรณีนี้มีเพียงแค่หลักฐานและการสอบสวนผู้ถูกกล่าวหาเท่านั้น
เจ้าตัวยังคงปฏิเสธอยู่แล้วผู้เสียหายก็ไม่ได้มาร้องทุกข์ด้วย

คือในกรณีวินัยเนี่ยอันนี้น่าจะต้องมีการถกเถียงกันเพิ่มขึ้นนะคะ
คือปัญหาก็คือหนึ่งตำรวจไม่รับแจ้งความบอกว่าคดีหมดอายุความไปแล้ว

ได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
สองก็คือความผิดทางสงฆ์เนี่ยค่ะยังไม่เห็นมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบเลย

ก็แค่ให้พิจารณาตัวเองออกจากการเป็นเจ้าอาวาส

จริงแล้วต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบสิ

พูดง่ายเลยผู้หญิงกับพระสงฆ์เนี่ย
ใช่จะบอกว่าเห็นแค่คลิปยังไม่สามารถลงโทษได้
ต้องเห็นกับตาจริงเนี่ยมันไม่น่าจะใช่คลิป

แต่เราแค่เบลอภาพภาพมันไม่เหมาะสมแค่นั้นเอง
ปกติไม่ได้อาบัติไปแล้วเหรอคะแบบนี้ นั่นน่ะสิ

แค่พิจารณาตัวเองออกจากการเป็นเจ้าอาวาส

ยังเป็นพระอยู่แล้วไปอยู่ตรงไหน
จะไปทำเรื่องแบบนี้อีกไหมเนี่ยนะคะ

ผู้ใหญ่บ้านก็มีการรับเรื่องร้องเรียนในคดีนี้นะคะ
พอได้รับแจ้งเนี่ยก็ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ส่วนข้อเท็จจริงก็ต้องไปดูกันที่พยานหลักฐาน
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก่อนหน้านี้
ไม่เคยมีเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้ในหมู่บ้านเลยนะ
พอเกิดเรื่องนี้มันเสื่อมเสียชื่อเสียงเหมือนกันนะคะ
ประหลัดเขาก็เรียกเด็กสอบตอนระยะวันที่สิบกว่าขึ้นไปเนี่ย
จำไม่ได้วันที่เท่าไหร่นะ
เนี่ยค่ะก็จากการสอบถามพระลูกวัดเพิ่มเติมนะคะ
ที่วัดสามพระยาก็รู้ว่าตอนนี้เนี่ย

นอกจากออกจากการเป็นเจ้าอาวาสแล้วเนี่ยนะคะ
พาแม่ตัวเองย้ายไปที่อื่นด้วย

ก็สุดท้ายแล้วก็ไม่รู้ว่าจะยังไง
ก็ต้องต้องรอดูความคืบหน้าในการตรวจสอบ
เดี๋ยวเราลองฟังเสียงพระลูกวัดที่นี่กันดูเพิ่มเติมนะคะ
เขาเป็นคนสนุกเขาเป็นคนชอบเล่นชอบพูดถั่ว
นิสัยเขาก็ดีนะแต่มาถามโยมเขาดูเอง
เพราะว่าต่อมาก็พอมาอยู่ทีหลัง

ก็ให้ข้อมูลอะไรมากไม่ได้รู้แต่ว่า
ก็พาแม่แท้ของตัวเองเนี่ยย้ายไปอยู่ในพื้นที่อื่นนะคะ
ทีนี้ผู้เสียหายเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเขาเป็นหลานแท้ของอดีตเจ้าอาวาส
ปัจจุบันนี้เขาอยู่ที่จังหวัดนครปฐม
เขาก็บอกกับทีมข่าวของเราว่า
เธอเรียกพระรูปนี้ว่าหลวงลุงตอนนั้นน่ะนะคะ
เพราะว่าเป็นพี่ชายของพ่อ ตอนเด็กเนี่ยเคยเอาเธอไปเลี้ยง
พอโตขึ้นก็พอบวชเป็นพระและเป็นเจ้าอาวาส
แล้วก็ชวนเธอเนี่ยให้ไปดูแลย่าย่าก็คือเป็นแม่ของเจ้าอาวาสนะคะ
อายุเก้าสิบให้ไปดูแลอยู่ในวัดเธอก็ไม่ได้คิดอะไร
จนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เธอก็ถูกข่มขืน ในกุฏิ
ในกุฏินะคะวันหนึ่งเนี่ย
บางทีสามครั้งโดนเรียกเข้าไป เช้า กลางวัน เย็น ค่ะ
แล้วก็บอกด้วยว่าห้ามบอกใคร
หลังข่มขืนให้เงินพันหนึ่งครั้งละพัน

เย็นวันศุกร์มารับหนูคือว่ารับไปดูแลย่า
แล้วพอวันอาทิตย์ก็มาส่งหนู
แล้วพอตกกลางคืนเขาก็มาปลุกปั้มหนู
แล้วหลังจากนั้นมันก็มีมาเรื่อย
เขาก็บอกว่าห้ามบอกกับใคร

แล้วหนูก็ถามเขาว่ามันบาปนะ เขาบอกว่าไม่ไม่เป็นไรหรอก ไม่บาปหรอก

ใช้กำลัง

สู้กำลังไม่ไหว เงินให้อะไร

ให้ค่ะให้เงินบางทีก็ให้พันหนึ่งแล้วแต่เขามีมากก็ให้มากมีน้อยก็ให้น้อย
แล้วก็พาไปเที่ยวนู่นไปเที่ยวนี่
ฝึกขับรถ คือขับเป็นรถรถที่วัดคือให้หนูหัดขับ

เธอก็เลยอยากจะให้สื่อช่วยในการติดตามความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะ
แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ในโลกโซเชียลค่ะ
แต่ก็ต้องขออภัยจริงว่าในโลกโซเชียลเขาก็มีการแสดงความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกันนะคะ
ฉันขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมเป็นความคิดเห็นในโลกโซเชียล
เขาก็ตั้งข้อสังเกตกันว่าแต่ผู้เสียหายเนี่ยอายุยี่สิบเก้าแล้ว
ไม่ใช่เด็กน่าจะสามารถต่อสู้ขัดขืนได้
แล้วก็น่าจะสามารถหาทางออกได้ในวิธีอื่นไม่น่าจะยอมมายาวนานถึงขั้นเป็นปีแบบนี้
เป็นอีกมุมหนึ่งในโลกโซเชียลที่เขาแสดงความคิดเห็นกันมา
เดี๋ยวทีมข่าวของเราจะตามความคืบหน้ามาให้นะคะ